เอาล่ะกลับมาดูข่าวอื่นกันต่อ
แม่เป็นคลิปที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์

โอ้โหพอพูดเท่านี้แหละเออนะฮะ
ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่ขัดแย้งกันนะฮะ
แล้วมันมีคลิปนี้ออกมาคุณผู้ชมครับ
ผู้โดยสารเป็นตัวประกันฮะ

เพราะว่าคลิปนี้ถูกแชร์กันว่อนโลกออนไลน์เลยนะฮะจากคลิปจะเห็นว่า
กระเป๋ารถเมย์ของสมกรก็เลยทนพฤติกรรมไม่ไหวครับ
ก็เลยเอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์ลงกลุ่มรวมมิตรเรื่องรถเมย์
ระบุข้อความแบบนี้ ว่า
รถร่วมมินิบัสสาย เจ็ดสิบเอ็ด ขับ รถปาดหน้ารถเมล์ขสมกสาย ห้าศูนย์หนึ่ง ขับรถไร้มารยาท ค่ะ
เบรกจะให้รถเมย์สาย ห้าศูนย์หนึ่ง ชนท้ายทำให้เกือบเกิดอันตรายกับผู้โดยสารบนรถ
ฝากถึงขนส่งทางบกด้วย
เออนะฮะเอาผู้ร่วมอาชีพฟัดกันซะแล้ว
หลังจากเรื่องนี้ถูกโพสต์ออกไปครับ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
ส่วนใหญ่มองว่าคนขับรถเมย์ทั้งสองคนน่าจะมีเรื่องกันมาก่อน
แน่ล่ะไม่งั้นก็คงไม่ปาดกันไปปาดกันมาหรอก
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือถึงจะมีเรื่องอะไรกัน
ก็ไม่ควรเอามาเอาคืนกันบนท้องถนน
แล้วก็เอาชีวิตผู้โดยสารมาเป็นเดิมพันธุ์แบบนี้
มาเป็นตัวประกันแบบนี้นะครับ
น่าจะแก้ปัญหาแก้ปัญหากันด้วยสันติวิธีมากกว่า
ไปคุยกันหรืออะไรกันก็น่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ
คนเขาอยู่บนรถเขาไม่รู้อีโน่อีเหน่
เดี๋ยวจะหัวล้างข้างแตกหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมากกว่านี้ไปนะครับ
รวมถึงไปเกิดอุบัติเหตุกับคนที่ใช้ถนนด้วยก็ได้นะ

เพราะอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ออกมาจากทางฝั่งรถเมย์ของสมก
เดี๋ยวก็รอฟังทางรถร่วมเขาด้วยละกัน
ให้ขอสมกรกับกรมการขนส่งทางบกตรวจสอบด้วย